บอกไปแล้วว่าจะให้ไปดูหน้าตาของแมวที่อายุยืนที่สุดในโลกนะคะ
แมวตัวนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาและที่สำคัญเขาเป็นแมวสยามค่ะ
นี่คือโฉมหน้าของเจ้าสกูตเตอร์เป็นแมวสายพันธุ์ไทย
เกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีอะไรรู้ไหมคุณเขมสอน

ค่ะ ซึ่งเป็นสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนคุณ

อยู่มายาวมากใช่แล้วเขาอายุยืนถึงสามสิบปี
และที่สำคัญสุขภาพยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ
ล่าสุดกิเนสบุ๊กก็รับรองเรียบร้อยแล้ว
ให้เจ้าสกูตเตอร์เนี่ยเป็นแมวที่อายุมากที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่

ขนยังดำอยู่เลยแต่ตัวขาวหมดแล้วนะ

ซึ่งเจ้าสกูเตอร์เป็นแมวเพศผู้ค่ะ
อาศัยอยู่บ้านเล็กหลังหนึ่งในเมืองแมนสฟิลรัฐเท็กซัส
ไม่นานมานี้นางเกลฟลอยผู้เป็นเจ้าของ
และเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันแรกที่เจ้าสกูตเตอร์ลืมตาออกมาดูโลกเนี่ย
จัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบ ปีให้กับเจ้าสกูตเตอร์ ยี่สิบหก มีนาที่ผ่านมานี่เอง
เจ้าของบอกว่าสกูเตอร์เป็นแมวที่ไม่อยู่นิ่งเลย
ชอบเที่ยวแล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันมา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ รัฐแล้วนะคะ
เคยผ่านประสบการณ์ผจญภัยโชคโชนถึงกับขาหัก

แต่ทุกวันนี้มันก็แข็งแรงดีแล้วก็ได้รับตำแหน่งอายุยืนที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้ว